คนไทยนอกจากถือหัวไม่ชอบให้ใครมาจับต้องแล้ว การนั่ง นอน ยืน เดิน ก็มีคติที่คนไทยถืออยู่มากเรื่องด้วยกัน
เช่น มิให้นั่งขวางประตูหรือขวางบันได การนอนนิยมหันศีรษะไปทางทิศใต้
การยืนก็ห้ามยืนค้ำศีรษะคนนั่ง
คติที่ได้รับการถือหรือนับถือนี้ได้รับการกำหนดเรียกว่าประเพณีที่นิยมประพฤติปฏิบัติสืบกันมาจนเป็นแบบแผน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน